เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างเด็กชายวัยสิบขวบคนหนึ่ง
ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะที่ไม่พอใจคุณลุงคนหนึ่ง
ขี่จักรยานยนต์ไปปาดหน้าอะไรเขาแล้วขี่เร็ว อะ ค่ะ
ในผู้ชายที่ใส่ชุดลูกเสือใช่ไหม
ลุงเขาก็ว่าปรากฏว่าโอ้โหไปบอกแม่
ก็มีการตามกันไปถึงบ้าน ไปต่อกันที่หน้าโรงเรียน
ตอนนั้นคิดว่าจบไปแล้ว ปรากฏมันยังไม่จบนะครับมันยังไม่ ค่ะ
เพราะว่าคือหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยลุงเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรเด็ก
จะยืนยันไม่ขอโทษอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ
คุยกับแม่เด็กแล้วแม่เด็กก็บอกว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตกลงเข้าใจกันนะ

ใช่เพราะ ว่าลุงคนนี้ซึ่งเป็นรปภด้วย นะครับบอกว่าพ่อของเด็กเนี่ย อืม ค่ะ
เหมือนยังติดใจแล้วก็มีท่าทีลักษณะเหมือนกับจะมาข่มขู่
วันนี้ครับทางนายบรรพฤษศรีธาบุตรอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นรอปภหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลหนองเรียมอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วก็มีอาชีพค้าขายอาชีพหนึ่งนะครับ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองชลบุรี
หลังจากถูกพ่อของเด็กชายวัยสิบขวบที่เคยมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน
จนถูกท้าชกบังคับให้กราบเท้าที่เด็กท้านะท้าชกด้วยอะไรพวกนี้นะครับ
พ่อของเด็กเนี่ยยังขี่รถจักรยานยนต์มาวนเวียนที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านหลายรอบ
อันนี้นายบรรพฤษเขาบอก แล้วก็มาตะโกนข่มขู่จนเกิดความหวาดกลัวด้วย
ซึ่งมีหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
พนักงานสอบสวนก็เลยเชิญนายบรรพฤษกับพ่อของเด็กชายวัยสิบขวบ
ไกลเกลี่ยกันที่โรงพักใช้เวลาอยู่สักหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ
หลังจากนั้นพ่อของเด็กชายที่เคยเป็นคู่กรณีกับลุงเนี่ย
ก็ยอมรับสารภาพยอมรับว่า
เป็นคนที่ปรากฏอยู่ในภาพกล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้านจริง
ทำกิริยาอาการแบบนั้นจริงก็ยอมกล่าวขอโทษ
ทั้งสองฝ่ายก็ยอมยุติปัญหาซึ่งกันและกัน
นายบรรพฤษเจ้าหน้าที่รปภหมู่บ้านบอกว่าแม้ว่าที่ผ่านมาเด็กชายวัยสิบขวบ
คู่กรณีจะไม่ยอมขอโทษเขาเขาก็ไม่ติดใจเอาความ
ตอนนี้ก็กลับไปทำงานตามปกติแต่พ่อของเด็กชายคนนี้
ยังตามมาข่มขู่ถึงหน้าหมู่บ้านแต่เมื่อวันนี้ยอมรับผิด
ก็พร้อมจบเรื่องและให้อภัยอีกครั้ง
เรื่องหรือว่าจะมาทำอะไรเราหรือว่าจะมาดีหรือไม่ดีเนี่ย
มันไม่เหมือนกันนะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
รับผู้กองเขาอยากให้ผมยกโทษให้แล้วผมก็นั่นเพราะว่าเขาก็จะเปรียบเทียบปรับไปใช่ไหมฮะเพราะผมก็เอา
ขณะที่พ่อของเด็กชายวัยสิบขวบนะครับ
ก็ยอมรับว่าหลังจากที่สังคมออนไลน์ได้
เผยแพร่คลิปของลูกชายกับภรรยา
ที่ไปยืนโต้เถียงกับนายบรรพฤษ
ทำให้ตัวพ่อเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เครียด
ยอมรับไม่ได้ที่มีการกล่าวหาว่าลูกชายของเขาเป็นคนก้าวร้าวเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
ซึ่งคำพูดที่อ้างว่าลูกชายให้นายบรรพฤษกราบเท้า
ความจริงแล้วเด็กเนี่ยพูดตามผู้ใหญ่
แล้วนับตั้งแต่เกิดเหตุขึ้นก็มีชาวบ้านกับคนรอบข้างรุมประนามครอบครัวเป็นจำนวนมาก
วิงวอนให้ทุกคนหยุดแชร์คลิปดังกล่าว

เนื่องจากทั้งหมดที่ทำกันไปก็เพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็จะไปถามเขาว่าเขาลงคลิปทำไมลงคลิปลูกเราทำไม ไม่ได้คิดอะไร อืม เราอยากให้เขาลบคลิปออกเลยไง อืม อืม อยากให้เขาลบคลิปออก เพราะมันก็สูญเสีย ซึ่งคลิปคลิปมันก็ไม่ตรงกับความจริง
แต่มันจบแล้วก็อยากให้จบเนาะอย่างเงี้ย ก็อยากให้จบเลยแต่อีกคำว่า มึง มึงกัดกินกูเนี่ย
เขาพูดก่อน ผู้ใหญ่เขาพูดก่อนคำนี้คือประเด็นเนี่ย วันนี้แฟนผมให้สัมภาษณ์ไปมันไม่พูดคำนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันจะอะไร อ๋อคนโตพูดก่อน คือลูกลูก

ก็ทั้งสองฝ่ายก็ยอมยุติเรื่องระหว่างกันนะครับ
แต่ว่าตำรวจก็สั่งปรับพ่อของเด็กวัยสิบขวบ
ข้อหาข่มขู่ผู้อื่นให้เกิดความ
หวาดกลัวเป็นเงินหนึ่งพันบาทนะแล้วก็ให้ตกลงกันว่าทั้งสอง